คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่พาตัวหญิงสาวผู้เสียหายวัยสิบหก
ไปชี้จุดค่ะเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดี
หญิงสาวคนนี้เนี่ยถูกผู้ต้องหาที่เป็นผู้ชายอายุสามสิบเจ็ด
บังคับให้ขายบริการทางเพศคือเป็นลักษณะที่ว่าพาไปตระเวนตามรีสอร์ทต่าง
เพื่อให้ขายบริการทางเพศอะนะคะตำรวจชุดป้องกันและปราบรามการค้ามนุษย์
สพเมืองอุบลราชธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ฝ่ายปกครองและยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานีนำตัวหญิงสาวที่เป็นผู้เสียหาย
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกเธอว่าแก้วอายุสิบหกเองนะคะ
ไปชี้จุดตามรีสอร์ทตามสถานที่ราชการในอำเภอเมือง
อำเภอดอนมดแดงอำเภอตันสุมที่อุบลราชธานี
ชี้จุดเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีค่ะเพราะว่าผู้เสียหายถูกนายพิมพิลาวันนาลิกุล
หรือในศักดิ์อายุสามสิบเจ็ด พาไปตระเวนขายบริการทางเพศให้กับลูกค้านะคะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยวางแผนล่อซื้อช่วยเหลือผู้เสียหายออกมาได้หนึ่งตุลาคม
แล้วก็จับนายพิมพิลาวันได้จุดแรกที่มีการไปชี้จุดก็คือที่รีสอร์ท
ในตำบลกุดลาดอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ ตัวผู้ต้องหาเนี่ยพาน้องผู้เสียหายมาที่นี่สองครั้ง
คือตัวผู้ต้องหาเนี่ยได้ส่วนแบ่งสามร้อยบาท จุดที่สองรีสอร์ทในเขตอำเภอดอนมดแดง
ผู้ต้องหาพาน้องไปแปดครั้งนะคะแต่คนดูแลรีสอร์ทเขาบอกว่า
ไม่แน่ใจ ว่าน้องมาที่นี่หรือไม่ ว่ามากี่ครั้งคือเขาไม่ให้ไม่ได้ให้ข้อมูลที่ชัดเจนเท่าไหร่
จุดที่สามเป็นกระท่อมที่ผู้ต้องหาพักอาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้านในอำเภอตันสุม
จุดที่สี่เป็นเรือนนอนของเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานหนึ่งในอำเภอดอนมดแดง
คือน้องผู้เสียหายเนี่ยค่ะบอกว่าก็ยังมีรีสอร์ทที่ถูกผู้ต้องหาพาไปให้บริการทางเพศกับลูกค้า
อีกหลายแห่งเลยเป็นสิบแห่งอะค่ะคุณผู้ชม น้องบอกว่าคือคนที่ติดต่อขอซื้อบริการเนี่ย
หลากหลายอาชีพมากนะคะก็มีทุกช่วงวัยตั้งแต่สิบห้าถึงห้าสิบอะค่ะ
แล้วน้องเนี่ยน่าสงสารมากถูกบังคับให้ขายบริการ ห้าถึงสิบ คนต่อหนึ่งคืน
รายได้ก็ต้องไปแบ่งให้กับคนที่พาน้องไปอะค่ะ ครับ
น้องบอกว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะบังคับให้น้องฝังคุมกำเนิดที่สถานพยาบาลของรัฐ
เกิดคำถามมากเลยนะคะในประเด็นนี้เนี่ยทำไมสถานพยาบาลแห่งนี้
ยอมคุมกำเนิดให้กับน้องผู้เสียหาย นี่นะคะ อืม
มันมีเงื่อนไขอะไรที่ทำได้หรือเปล่าเนี่ยมันทำได้หรือ
อันนี้เดี๋ยวต้องขยายผลเพิ่มตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีบอกว่า
ไปเจอว่ามีการเผยแพร่คลิป และมีการสดผ่านเฟซบุ๊ก
ระหว่างที่ตัวน้องผู้เสียหายเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กับลูกค้า
มันจะมีกลุ่มไลน์อะค่ะที่เขาไปแชร์กันในกลุ่มนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากที่ต้องขยายผลต่อ
คือทางเจ้าหน้าที่นะคะเขาส่งสายลับอะค่ะ
ทำทีเป็นนักท่องเที่ยวไปขอซื้อบริการสุดท้ายก็เลยช่วยเหลือน้องผู้เสียหาย
แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาได้คือไปจับนายพิมพิลาวันได้เนี่ย
คือที่ห้องพักโรงแรมกลางเมืองอุบลเลยค่ะ
หลังจากพาน้องผู้เสียหายไปขายบริการมาแล้วก็ไปขายบริการให้กับสายลับไงคะ
ลับเขาเลยเปิดเผยตัวตนแล้วก็รวบตัวเลย
ตัวผู้ต้องหาอ้างว่าน้องเสนอตัวอยากให้ช่วยหางาน
ก็เลยตั้งกลุ่มไลน์เริ่มหาลูกค้าจากทวิตเตอร์
เรียกราคาครั้งละแปดร้อยแต่ตัวผู้ต้องหาเองเนี่ย
ก็จะตัดเงินส่วนหนึ่งค่านัดหมายค่าน้ำมันสามร้อย
ให้ค่าตัวน้องห้าร้อยก็ลูกค้ามีหลากหลายอาชีพอย่างที่บอกนะคะ
เขาอ้างแบบนี้ค่ะ ตัวผู้ต้องหาคนนี้อ้างว่าไม่ได้เป็นการบังคับ
อืม ครับ เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาเท่านั้นนะคะ
แล้วก็อ้างว่าเพิ่งทำได้แค่สองเดือนสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ต้องหาคนนี้
รับสารภาพก็นำตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอน
แต่ตอนนี้อย่างที่บอกมันต้องขยายผลหลายเรื่อง
ผู้ซื้อบริการ มีใครยังไงบ้าง อืม ครับ
ก็ต้องออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ
เรื่องของกลุ่มไลน์ที่มีการแชร์คลิป
ตอนที่น้องผู้เสียหายมีเพศสัมพันธ์กับลูกค้า
เรื่องของสถานพยาบาลที่ไปคุมกำเนิดให้น้องครับ
หลายเรื่องเลยค่ะ อ่า คือจะอ้างว่าไม่บังคับ
ก็คงไม่ได้เพราะว่าเด็กเพิ่งอายุสิบหกเท่านั้น
ใช่ไหมต่อให้อายุเกินกว่านี้เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย
การค้าประเวณีก็ไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมครับมี